นักฟุตบอลทีมชาติไทยเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ
หลังจากไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย

ติดตามบรรยากาศจากคุณมนุชาเจอมูลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ ทางนักเตะทีมชาติไทยได้เดินทางมาที่โถงประตูสิบ ภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนสวมเสื้อสีชมพูค่ะ และโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่สวมเสื้อสี
น้ำเงินค่ะและขณะนี้กำลังเตรียมตัวที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะท่ามกลางกองเชียร์ที่มารอต้อนรับมีธงชาติผืนใหญ่ที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะเพราะว่าการออกไปกรำศึกออกต่างแดน
ในครั้งนี้ยาวนานถึงสิบสี่วันแล้วก็กลับมายังแผ่นดินเกิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยมีทางด้านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ด้านข้างนี้คือชาริวชะปุ๋ยค่ะ
คุณปฐุมชูทองคุณสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลนะคะ
ทักทายกับแฟนทางไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
นะครับที่มาต้อนรับน้องนักฟุตบอลนะครับ
ขอบคุณแฟนที่ติดตามนะครับ

ถึงแม้ว่าเราจะพลาดในเกมแรกไปแต่ก็แสดงให้เห็นศักยภาพของนักบอลทีมชาติไทย
วันนี้เราไม่ได้เป็นรองใครในเอเชียแล้วฉะนั้นวันนี้นะครับ
เราก็ยังต้องมุ่งมั่นต่อวันนี้หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงเนี่ยนะครับ
ก็คือเรามีเวลาอีกสองวันนะครับที่จะเจอกับญี่ปุ่น
ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยแฟนก็คงจะรอติดตามชม
อยากให้มาชมมาเชียร์กันที่สนามราชมังคลากันเยอะนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หลังจากเดินทางถึงไทยนะคะและข้างข้างดิฉันก็คือ
ธนบุญเกษารัตน์ค่ะ ค่ะ พูดถึง อ้าวมาเฉย ครับ
แฟนบอลไทยสั้นๆค่ะ ก็ขอบคุณครับแฟนบอลชาวไทยที่
มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับแล้วก็วันที่หกนี้เราก็จะทำให้เต็มที่
ครับผม ค่ะขอบคุณมากมากนะคะแล้วในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่
แฟนบอลเข้ารุมล้อมขอลายเซ็นขอถ่ายภาพเฟซบุ๊กไลฟ์
รายละเอียดทั้งหมดนี้นะคะสามารถตามต่อได้ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์
ติดตามกันยาวต่อเนื่องได้เลยนะคะ รวมถึงบรรยากาศการกลับถึงไทยของ